เด็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเขาเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เขาจะติดคุณแม่ใช่ไหม ใช่

แต่เด็กสาวนี่ส่วนใหญ่บางทีติดคุณพ่อบ้างก็มี

คุณพ่อเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีแล้วครับที่จะ หา

ธีในการเลี้ยงลูกยังไงไปดูกันครับ อ้าว ผิดตรงไหนอะ

แม่ทำไมพ่อจะให้นมลูกไม่ได้

ตบหัวด้วยความยินดีเหรอ?

ตัวนี้อุตส่าห์ซื้อให้ดีเอามาเล่นอะไรเนี่ย
ตัดซะขาด เลย อะไร ไม่รู้เรื่อง เอาก็
พ่อเขาก็อยากจะแบบว่าเลี้ยงลูกบ้างอะไรบ้าง

อย่างของคุณเนี่ยคุณพ่อเนี่ยนะทางคุณสามีเนี่ย
เขามีจังหวะแบบว่าอยากจะเอาลูกไปเลี้ยงเองอะไรอย่างนี้บ้างไหม

เขาก็ทำแบบนี้นะคะไม่น่าเสื้อที่บ้านแหว่งเป็นรู
ใหญ่ ทำไมหนูกัด ตอนแรกคิดว่ามดกัดเสื้ออะไรเป็นรู
ว่านี่เองขอบคุณคลิปนี้นะคะ
ที่มาเฉลยความจริงของคนเป็นพ่อลูกอ่อน

ชนะขาดตรงอื่นนะ